เรื่องการเมืองดูแล้วเครียดเอาพักเรื่องการเมืองมาดูเรื่องนี้ดีกว่าคุณผู้ชม

แล้วแต่คุณ
หลายคนหยิบยาดมมาดมแล้ว
มีรายงานข่าวออกมาค่ะว่าเขาจะมีการสั่งซื้อรถหุ้มเกราะจากสหรัฐอเมริกานะคะ
เงินก็ประมาณกว่า สามพัน ล้านบาทค่ะ

เขาบอกว่ามีรายงานข่าวมาว่ากองทัพบก
ทุ่มงบเพื่อสั่งซื้อนะคะ

คันละประมาณแปดสิบล้านบาท
คิดเป็นเงินก็ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทค่ะ
จะเอามาบรรจุในกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด จังหวัดฉะเชิงเทรา
ตามแผนการเสริมสร้างศักยภาพของหน่วยทหารราบนะคะ
แล้วก็จะเอาเข้าประจำการในหน่วยทหารหน่วยอื่นด้วย
โดยสภากลาโหมก็เห็นชอบแผนจัดหน่วยแบบกองพลทหารราบมาตรฐานนี้แล้วนะคะ
เป็นการจัดหน่วยแบบกองพลทหารราบเบา
เพื่อให้กองทัพบกมีหน่วยกำลังรบที่เหมาะสม
เพียงพอต่อการปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมาย
ซึ่งเรื่องนี้นักการทหารบางคนเขาก็มีการตั้งข้อสังเกตมาเหมือนกันนะคะว่า
กองทัพบกเนี่ยสั่งซื้อรถหุ้มเกราะจากจีนมาตลอดเลย
แล้วทำไมอยู่มาถึงยุคของพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์เนี่ย
พบทบตัดสินใจกลับมาซื้ออาวุธจากสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง
หรือว่าเขามีดีลอะไรกันหรือเปล่า
หรือว่าเรามีความสัมพันธ์อันดีอะไรกับสหรัฐกลับมาอีกหรือเปล่า

มันเป็นการเสริมสร้างศักยภาพของความมั่นคงของประเทศ
ฟังเสียงประชาชนผมเห็นในโซเชียลนะ
โอ้โหทุกคนก็แบบเฮ้ยมันใช้งบประมาณเยอะขนาดนั้น
เศรษฐกิจมันดีหรือยังเราจำเป็นขนาดนั้นไหม

กองทัพควรจะออกมาอธิบายให้ประชาชนเข้าใจ
เพราะว่าคนเราคนประชาชนธรรมดา
ไม่เข้าใจอยู่แล้วว่าเรื่องความมั่นคงกับการทหาร
เพราะเรามองว่าประเทศเราก็สงบสุขดีเนาะ

ไม่ได้มีสงครามทำไมต้องซื้อเยอะแยะมากมายขนาดนั้น
แต่ในความจำเป็นตรงนั้นของกองทัพบกเนี่ย
เรามีความจำเป็นขนาดนั้นหรือที่ต้องทุ่มงบประมาณในการซื้อ
แต่ว่าก็อาจจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย

การเสริมสัญญานุภาพทางด้านของกองทัพแหละนะครับ